เสหิเสหิต่อคุณสิทธาตลอดเลยเนาะ

เสหีบอกว่าถ้าพูดก่อนยังไงก็ต้องใช้สิทธิพาดพิง

มันไม่ลึกสุดใจมันไม่ลึกจริงอย่างที่คิดไว้อะครับ
แล้วก็จะพยายามจี้ว่าไอ้เขาเนี่ยใคร
เขาที่เอ่ยนามไม่ได้นี่ใครนายทุนหมายถึงใคร

แล้วก็ก็ไม่ได้เป็นนายทุนที่จะมาสนับสนุนพรรคผมอยู่แล้ว

คือผมขอความเป็นธรรมให้กับบริษัทเอกชน

แล้วก็ซุบซิบกันทุกหย่อมย่าเนี่ย

ทางเดินหายใจ แล้วก็มีมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นเจ็ดเท่าของคนทั่วไปเนี่ยแล้วเขาก็ไปวางถุงไม่ถุงปุ๋ยโทษทีถุงอาหารสัตว์ผมก็ไปซูมดูมันเป็นถุงของ ซี พี อะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยผมก็เลยจะบอกว่า
ไม่ว่าจะมาตรการปลูกในประเทศหรือนอกประเทศ

ในอาเซียนเราตกลงกันอยู่แล้ว
ว่าเราจะอนุรักษ์เรื่องโลกร้อน

โมเดลของสิงคโปร์ที่เขาทำสำเร็จ
ในในทุนของสิงคโปร์ที่ไปลงทุนปลูกปาล์มในอินโด
และเขาก็สามารถทำได้โดยใช้มาตรการทางกฎหมาย
และใช้ความเด็ดขาดของนายกรัฐมนตรีเนี่ย

เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า
ได้มีการลงนามโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
แล้วเชิญบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหมดมาลงนามว่า
เราจะทำบริหารบริษัทอย่างมีธรรมาภิบาล
มันก็คือการรักษาภาวะทั้งหมดอยู่เงี้ยให้ให้

เมื่อกี้ถามว่ามันสามารถจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย

เขาเห็นจุดที่มีไฟไหม้ที่มีการเผาเนี่ย

ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่อีก
จนถึงกว่าจะเลือกตั้งเสร็จอีกสองอาทิตย์
กว่าจะได้รัฐบาลใหม่อีก สี่สิบ กว่าวัน

ที่นี้ครับมีอยู่สี่คนที่อยู่ในคอรมอฮะ
ฝากท่านชัยวุฒิฮะไปบอกลุงป้อม

ก่อนที่เสหิจะพูดเนี่ย ยังยังยัง

เลย ได้ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวกลับมา เชิญค่ะ เชิญค่ะ เซฟ คุณยังพูดอยู่เลย

มี พรรครัฐบาลอยู่อะ พี่ หนูนะฮะ พี่หิไปบอกนายกลุงตู่
ฝากพี่ตุ้มบอกนายกบอกไม่ให้นายกท่าน เจนจุรินทร์ว่าที่นายกอ่า รองนายก
แล้วก็พี่หินี่ตัวสำคัญเลยแล้วก็รู้ตัวด้วยว่า
ว่าขอพูดหลังผมเพราะว่าพาดพิงแน่นอน
ไปบอกลุงตู่เลยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ประชุมกัน
แล้วก็บอกว่าเอกชนที่เข้าร่วมมาประชุมด้วยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอประชุมเสร็จแล้วเนี่ย

เขาคุยยังไงพอประชุมเสร็จแล้วทำไมเงียบ

เพราะว่าผมพรรคเล็ก ผมไม่ได้มีนายทุนมาสนับสนุน

ผมเลยจะบอกว่าเป็นพักเล็กพักใหม่
พรรคเล็กเขาไม่ให้พูดเดี๋ยวสสผมน้อยใจ

แต่นายกอยู่มาแปดปีแล้วเนี่ย
เชิญบริษัทเจริญโภคภัณฑ์คุยหน่อย

ลุงตู่ที่ว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อเนี่ยทำ
ทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย อ่า จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว
ทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆ ที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทาง